แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาเล่นสงกรานต์กันจบแล้วใช่ไหมวันที่ สิบห้า สิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยนะที่จังหวัดชลบุรียังไม่จบเพราะว่าเขามีวันไหล
ถูกต้อง ยาวกัน เขาเล่นกันต่อ ไหลยาวกันไปแล้วค่ะบางที่เขาก็เล่นกันไปวันไหลเนี่ยเขาบอกว่ามีตั้งแต่สิบเอ็ดถึงสิบเก้าใช่ไหมบางพื้นที่เขาจะจัดยาวกันไปเลยนะคะ
บางแสนก็อาจจะสิ้นสุดกันวันที่สิบเจ็ดแล้วแต่พื้นที่นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครจะไปเที่ยววันไหลไปจังหวัดชนบุรีมีของเด็ดของอร่อยมาแนะนำเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดแบบเป็ดพะโล้แล้วก็ขายมานานแล้วนะคะ
ร้านนี้เนี่ยเก่าแก่แล้วก็ขึ้นชื่อมากเขาบอกว่าขายมานานกว่าสามสิบแปดปีแน่ เจ๊น้อย
เจ๊น้อยก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโลค่ะเจ้าดีเจ้าเด็ดเจ้าอร่อยของชนบุรีเขานะคะ
เป็นสูตรดั้งเดิมของคุณลักษณะทรงธรรมวัดหรือว่าที่ลูกค้าประจำส่วนใหญ่ก็เรียกเจ๊น้อยเนี่ยแหละค่ะเจ๊
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดบางคล้านะคะเจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองกับสามีเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวมากเพราะว่า
รายการกับเราเลยครับงั้น ก็จะตลอนไปชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดทั่วเลยคุณ ทั่วประเทศที่ไหนเขาว่าอร่อยเนี่ยจะไปกันหมดเลยนะคะโดยเฉพาะเป็ดพะโล้ชอบมาก จากนั้นพอชิม ครับ อ๋อ
มาดูสูตรเด็ดเคล็ดลับของทางร้านกันหน่อย
เขาบอกว่าที่นี่นะเน้นมากเลยเรื่องของความสะอาด
คุณความสดใส่ใจในทุกรายละเอียดทุกขั้นตอน
ตั้งแต่การเลือกซื้อวัตถุดิบการลงมือทำเลยค่ะคุณ
ซึ่งทางร้านเขาจะเลือกใช้เป็ดที่มีคุณภาพ
มีน้ำหนักประมาณสามกิโลกรัมต่อหนึ่งตัวนะ
เพราะว่าเนื้อจะแน่นแล้วก็นุ่มรสชาติอร่อย
ลับของความอร่อยอยู่ที่เครื่องพะโล้นี่แหละคุณ
การปรุงน้ำซุปนี่ก็มีทีเด็ดของเขาเหมือนกันนะคะ
ปรุงยังไงให้หอมรสชาติกลม
ที่ร้านมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดทั้งแบบน้ำแบบแห้งเส้นเล็ก
เส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่เกาเหลาอะไรก็สั่งกันไป

ยาวนานแล้วเริ่มต้นราคาก็ไม่แพงเลย
คุณชามละสี่สิบบาทเท่านั้นเอง ใช่ค่ะ มาก
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งแบบชามละห้า
เพราะว่าบางคนอยากจะเพิ่มพิเศษน่องเป็ด
อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเป็นขนาดจัมโบ
เส้นน้อยแต่ปริมาณเป็ดเยอะ
อย่างเช่นน่องเป็ดเอ่ยปีกเป็ดเอ่ยใส่เป็ดเอ่ยอื่นอีกมากมาย

คุณชอบกินไส้เหรอ ชอบกินเครื่องใน ใช่ถูกต้อง ถูกต้องค่ะดิฉันชอบกินไส้บางทีก็ดึกๆก็ออกหากินแล้ว
ไม่ใช่กระสือนะคุณกระสือนี่นะแม่
ใครที่อยากจะไปลิ้มลองตำนานความอร่อยของร้านนี้นะคะ
ไปทานกันได้เลยร้านเจ๊น้อยก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโลสูตรดั้งเดิม
อยู่บนถนนวันยิ่งตลาดบางคล้า
เยื้องกับคิวรถบางคล้าในซอยธนาคารออมสินสาขาบางคล้านั่นแหละค่ะ
ขายทุกวันค่ะตั้งแต่แปดโมงนะคะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยจ้าโทรไปจ้า
โอ้นี่โทรไปคือถ้าไปไม่ถูกจริงนะลองโทรไปแล้วกันว่า
ร้านอยู่ตรงไหนจะได้ไปให้ถูกที่นะครับ